เพราะว่ามีสามีภรรยาคู่หนึ่งนะฮะ
คือสามีเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดภรรยาอายุหกสิบหกนะครับ
ก็ชวนกันไปขี่จักรยานเพื่อออกกำลังกาย

เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสสบดีนะครับท่านผู้ชมครับอ่า
ก็ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีได้รับแจ้งเหตุรถชนกันแล้วก็มีคนเสียชีวิต
ที่ถนนเลี่ยงเมืองสามห้าเจ็ดบ้านดอนโพหมู่หกตำบลสนามชัยอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
เจ้าหน้าที่มูลนิธิเสมอกันสุพรรณบุรีแล้วก็แพทย์ของโรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช

ทะเบียนก็สุพรรณบุรีก็จอดอยู่ในสภาพฝากระโปรงในยุบ
ห่างไปเล็กน้อยที่ริมถนนมีผู้เสียชีวิตชื่อนางสมปองขวัญแพรอายุหกสิบหกปี
ก็ เสียชีวิตในสภาพศีรษะด้านหลังเนี่ยแตกมีเลือดไหล
หน้าผากยุบมีแผลถลอกตามลำตัวหลายที่เสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะครับ
ส่วนคนขับรถกระบะยืนรออยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะไม่ได้หลบหนี
ชื่อว่านายบัณฑิตวงศรอายุสี่สิบปีนะครับ
เดี๋ยวเราจะตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้ท่านนะฮะแต่ว่านี่ย้อนไปดูวันเกิดเหตุก่อน
เราทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะครับจากการสอบสวนผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับ
บัณฑิตขับรถกระบะกำลังจะกลับที่ทำงานหลังจากนำหนังสือไปส่งให้กับลูกค้าในจังหวัดสุพรรณบุรี
มาถึงที่เกิดเหตุนางสมปองผู้ตายกำลังขี่จักรยานออกกำลังกายกับสามี
สามีเนี่ยขี่จักรยานนำหน้า นางสมปองขี่ตามหลังตอนนั้นอยู่เลนขวากันนะติดเกาะกลางถนน
แล้วก็เบี่ยงเข้าเลนซ้ายแบบนี้ฮะปรากฏว่าจังหวะนั้นมีรถกระบะขับมา
ตอนแรกเนี่ยขับกันมาเร็วแล้วตามกันมาสองคันนะครับแล้วก็มีคันของนายบัณฑิตเนี่ยไปชนคันของนางสมปองผู้ตายนะฮะ
รถของนายบัณฑิตก็เป็นรถกระบะหลังคาสูงนะขับมาด้วยความเร็วมากันทั้งสองคันกับอีกคันหนึ่งก็กระบะหลังคาสูงนะครับ
พุ่งชนจักรยานของนางสมปองอย่างแรงเลยนะครับร่างของผู้ตายกระเด็นลอยไปกระแทกอยู่หน้ากระจกรถ
กระจกหน้ารถนี่แตกเลยนะครับมีรอยเบรกบนถนนไปไกลกว่าสี่สิบเมตร
แล้วนางสมปองก็ตกลงมาศีรษะกระแทกพื้นถนนอย่างแรงนะครับ
คือสามีเนี่ยข้ามฝากไปได้ก่อนแล้วทางภรรยาก็จะข้ามตามมานะครับ
แต่จังหวะนี้นะครับ จักรยานที่นางสมปองขี่มาเนี่ย หักขาดเป็นสองท่อนเลยนะครับ
ตกอยู่ในพงหญ้าริมทาง ตำรวจก็ควบคุมตัวนายบัณฑิตคนขับรถกระบะไปตรวจวัดปริ
แอลกอฮอล์ก็ไม่มีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดนะฮะก็ไม่ได้เมาแล้วขับนะครับแต่ก็ควบคุมตัวไว้เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปพบกับนายดำรงขวัญแพรอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ด้วยกันในวันนั้นนะครับ ตอนนี้ก็นำศพของภรรยามาตั้ง
เพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่บ้านพักนะครับในพื้นที่หมู่หก
ตำบลสนามชัยอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ก็แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็น
ไปด้วยความโศกเศร้านะครับบรรดายาดเพื่อนก็มาร่วม
งานกันเป็นจำนวนมากนะครับนายดำรงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
วันนั้นตัวเองกับภรรยาก็ไปขี่จักรยานออกกำลังกายกันก็เป็น
ตามปกติของทุกวันถ้ามีเวลาว่างก็จะไปแบบนี้ วันเกิด
เหตุชวนกันไปตามปกติปั่นออกจากบ้านตามกันไปโดยตัวเองเป็น
คนปั่นนำหน้า จากบ้านมาถึงแยกถนนใหญ่ระยะทางประมาณสองกิโลเมตร
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนใหญ่ซึ่งเป็นถนนเลี่ยงเมืองมีสี่เลน
ด้านหน้าสารปกครองไปอีกประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะมีทางกลับรถ
หลังจากกลับรถมาก็จะวิ่งอยู่เลนขวาชิดเกาะกลาง
เพื่อเตรียมเบี่ยงเข้าสู่ไหลทางในเลนซ้ายสุด
ตัวของนายดำรงสามีเนี่ย วิ่งมาได้ประมาณสิบเมตร
เบี่ยงเข้าเลนซ้ายไปก่อนสังเกตเห็นมีรถวิ่งกันมาด้วยความเร็วอยู่เลนซ้ายเหมือนกัน
ก็ตะโกนบอกนางสมปองภรรยาที่ปั่นตามหลังมานะ บอกว่าให้ระวัง
ดูรถให้ดีเพราะว่ามีรถวิ่งเร็วอยู่เลนซ้ายตามหลังมา
ซึ่งนางสมปองภรรยาก็ปั่นมาในช่องของตัวเองที่ข้ามเลนซ้ายไปแล้วต่อ
พอรถกระบะคันแรกผ่านไปภรรยาก็เบี่ยงเข้ามาที่เลนซ้ายตามมา
แต่ทีนี้มันมีอีกคันหนึ่งขับตามกันมาด้วยความเร็ว
คือปกติเนี่ยขับเร็วแบบนี้เนี่ยต้องอยู่เลนขวา
แต่เนี่ยมาขับเร็วแล้วอยู่เลนซ้ายนะครับ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เลยชนกันนะครับ
จังหวะนั้นตัวเองหันหลังปั่นจักรยานต่อได้ยินเสียงรถชนอย่างแรงเลย
หันไปดูอ้าว ภรรยาถูกชนฮะ

พอถึงที่จะยูเทิร์นกลับ ยูเทิร์นกลับ
ผมก็ได้นำแม่บ้านไปก่อนหน้าไป
ช่วงระยะสักสิบเมตร
แล้วผมก็ข้ามไปฝั่งโน้น

เวลาอีก เครื่องอึดใจ
มีรถมาทางนู้นเลย

หนูแม่มึงระวังนรก

ไม่ได้เห็นว่าว่ารถ

ก็บอกว่าแม่ระวังนะ
เขาก็วิ่งเลาะชายไปนี่แหละ

พอเวลา เขาจะออกมาทางนี้
แล้วเขาก็วิ่งมาเข้าทางตัวเองนะ

พอดีจังหวะนั้นผมก็หันไปดู

คุณลุงดำรงเนี่ยอายุเจ็ดสิบเอ็ดนะฮะ
ส่วนภรรยาก็คือคุณป้าสมปองเนี่ยอายุหกสิบหกนะครับ

ใช้ชีวิตอยู่กับภรรยามาห้าสิบปี
ตอนนี้บอกได้อย่างเดียวว่าใจจะขาด
อยู่ด้วยกันทุกวันไปไหนมาไหนด้วยกัน
ใจหายมากตอนนี้เหมือนใจจะขาด

คนขับรถเนี่ยยืนยันว่าขับรถกันมาเร็วมาก
ตอนหันไปดูยังอยู่ไกลอยู่เลย
แป๊บเดียวตอนเขาเปลี่ยนเลนจะเข้าฝั่งซ้ายเนี่ย

ซึ่งตอนนี้ก็คงต้องปล่อยไปตามเรื่องของคดีความ
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สูญเสียไปแล้ว

ส่วนทางฝั่งของผู้ก่อเหตุรถกระบะที่ชนเนี่ย
จะเข้ามาช่วยเหลือหรือไม่อะไรยังไง
ได้คิดเพราะว่าตอนนี้จิตใจไม่สงบแล้วคิดถึงแต่ภรรยาที่เสียไป
อย่าขาดเนี่ย อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไปด้วยกัน

แล้วความรู้สึกจะเป็นไงรู้ไหม

นึกว่า น่าจะตายด้วยทั้งคู่

นึกถึงว่าถ้ามันสองคนด้วยก็ดีเลย
สงสารนะ คนอยู่ด้วยกันทุกวันเนี่ย ห้าสิบปีได้นะครับ ค่ะใช่
จักรยานนี่หักสองท่อนเลย อืม ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีนะครับ
ทางตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีก็แจ้งข้อหาดำเนินคดีกับคนขับรถกระบะแล้ว
ในข้อหาขับรถประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์
ซึ่งอันนี้เขาเป็นรถของบริษัทนะทางบริษัทของรถกระบะเขาก็มีประกันชั้นหนึ่งนะครับ
เขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาชดใช้สิ่งต่างให้กับทางญาติของผู้เสียชีวิตต่อไป